แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ

งานนี้นักเรียนหญิงอาการแปลกคล้ายวิญญาณเข้าแฝงร่าง
วอนหมอปลาช่วยด้วย
คุณผู้ชมภาพนี้แชร์กันสนั่นเลยครับ
เขาว่ากันว่าหลวงตาอายุยืนเป็นร้อยปี
แล้วมาเคาะหัวให้พรหลานชาวบ้านเห็น

จะมีข้อความมียังไงกันต่อ

ชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาจริงนะวันนี้หลายคนบอกว่าเป็นวันมงคลนะ
ยังไงล่ะคะ เดือน ยี่สิบสอง
เดือนสองปีสองพันยี่สิบสอง

เออก็เลยเชื่อว่ามันวันดีใช่ไหม

หรือเรื่องของข่าวที่เรากำลังจะเล่า

ชาวเน็ตสงสัยฮะว่าเอ๊ะไอ้พิธีกรรมอย่างนี้มันมีด้วยเหรอ
นั่นสิ เขาบอกว่าทางขาต่อชะตาครับ

อุ้ยไม่รู้เลยเดาไม่อยากจะเดาอะคุณชนะ
งงไปหมด
ดูดิดูดิพิธีกรรมอะไรแบบนี้คุณผู้ชม

เอาแต่เห็นอย่างนี้ตกใจครับ
ใครที่ได้ดูนะฮะเขาก็พากันแชร์เรื่องราวนี้
รวมไปถึงการคอมเมนต์ในลักษณะต่าง
โอ้ยคุณค่ะมันเป็นเรื่องที่แหมหวัดเสียวอะคุณ
แต่มันคือพิธีที่เขาบอกเป็นการสะดอกเคราะห์ต่อชะตามหาเสน่ห์ค่ะ
แล้วยังไงรู้ไหมคนที่นั่งทำพิธีน่ะ
เห็นเขาว่ากันว่านะอันนี้ผมไม่รู้จริงเพราะผมไม่เห็น
เขาบอกว่าเขาใช้วัตถุบางอย่างคล้ายกับประหลัดขิก
โอ้โหไปทำพิธีเหมือนท่องมนต์เป่าคาถาเคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่อย่างนั้น
อุ้ยคุณ เอ้า อย่างนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ
ต้องรู้แล้วว่าเขาทำพิธีกันอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
คุณคุณอ่านข่าวนี้แปลก เออมันมันพูดไม่ค่อยจะถูกแล้วเนี่ย
นี่คุณผู้ชมครับพิธีดังกล่าวเขาทำอยู่ที่อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
คือเมื่อวานนี้เนี่ยมีคนคนหนึ่งก็คือนางจตุพรชนะดีประหลัดอำเภอกเกษตรวิสัย
พร้อมกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่ตรวจสอบเลยนะครับไปดูกันซิว่าเขาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
นี่นี่มากันแล้วครับเขาก็ทราบว่าที่นี่คืออาสมพระจักรแก้วดวงธรรม
คือทางประตูทางเข้าอาสมน่ะปิดนะเขาบอกว่าต้องอ้อมเข้ามาเข้าทางประตูเล็กด้านหลัง
เออแต่ข้างในมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลย
เขาบอกว่ามีเหล่าบรรดาถวยเทพมีทั้งพระพุทธรูปพระสงฆ์แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม
โดยมีนายอ้วนก้านจันทร์
มีคนนี้ พร้อมกับทีมช่างอีกจำนวนหนึ่ง
เขากำลังจัดเตรียมสถานที่จัดงานและมีการก่อสร้างรูปปั้นต่างในเนื้อที่ประมาณสักสามไร่
อ่าก็ไปคุยกับพี่อ้วนแล้วนะคะ
พี่อ้วนบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นเจ้าของสำนัก
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เช่าบ้านอยู่กรุงเทพ
เปิดเป็นสำนักรับสะดอกเคราะห์ต่อชะตาไง
แต่พอช่วงโควิดระบาดแบบนี้ก็เลยย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ
ก็เลยสร้างสำนักขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีกรรมสะดอกเคราะห์ต่อชะตาธรรมมหาเสน่ห

ก็มีผู้คนมากมายที่เขาเริ่มสายสถานเรื่องนี้
มาให้ประกอบพิธีให้แต่ไม่เยอะหรอกนะ
มากันทีละคนสองคนไม่ได้มากมายอะไร
แล้วเนี่ยที่ประกอบพิธีนั่งทางขายอย่างนี้มันได้เหรอ
นักข่าวก็ถามพี่อ้วนพี่อ้วนบอกเออแบบนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกัน
ก็คงต้องรอให้ลูกสะพ้ายที่เป็นคนประกอบพิธีเนี่ย
มาชี้แจงเองซึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่ให้คุยด้วยเลยอะ
เอาล่าสุดนะครับทางอำเภอได้มีการกำชับ
ให้มีการสอดส่องดูแลอย่างเคร่งครัด

ทางอาสมเนี่ยจะจัดพิธีสะดอกเคราะห์เสริมดวงต่อชะตาอะไรนั่นแหละ
ซึ่งต้องดูแลแล้วก็ควบคุมพิธีกรรมต่างให้อยู่ในความเหมาะสมต่อไป
เรื่องของเรื่องคลิปนี้นะเผยแพร่ออกไปมันยังไม่ได้มีใครไปร้องเรียนอะไรนะ

อดสงสัยไม่ได้ว่าทำอะไรกันอย่างนี้
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลจริง

ถ้าคนเขาไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีความกลุ้มใจทุกข์ใจอะไร

เล่าข่าวนี้ไปก็ใจสั่นไปตกใจ
คุณเสียอาการมากกับข่าวแรกข่าวนี้

ผมจะมีอาการหอบหืด

ดิฉันก็เบาใจไปถ้าคุณเป็นแค่หอบหืดนะ
ถ้าเป็นอย่างอื่นดิฉันคงต้องพาคุณไปพบใครสักคนหนึ่งเอาอย่างนี้คุณชนะ ไปดูเรื่องนี้กันเรื่องนี้ก็ต้องตั้งสติให้ดีเพราะว่ามี นักเรียนหญิง ครับผม ครับดีฮะ
คนหนึ่งอยู่ในจังหวัดสระบุรีค่ะเธอมี
การแบบชักดิ้นชักงอทุรนทุรายนอนกลิ้งอยู่ในห้องดนตรีงานนี้ต้องวอนหมอปลามาช่วยด้วยแล้วค่ะ
เนี่ยคุณชนะคือน้องเนี่ยนอนกับพื้นแล้วก็ร้องแบบไม่มีสาเหตุเพื่อนก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วบางคนก็ปลอบพยายาม
ปลุกพยายามปลอบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งเรื่องนี้มาถึงหูของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยติดต่อไปยังเพื่อนของนักเรียนของเด็กผู้หญิงที่ถูกผีเข้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่านักเรียนเนี่ย
อายุประมาณสักสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นมสองนะคะของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
คือตอนนั้นเนี่ยน้องกำลังเรียนวิชาดนตรีไทยค่ะอยู่ภายในห้องดนตรีไทยของโรงเรียน
แน่นอนห้องดนตรีไทยก็จะมีเครื่องดนตรีไทยมากมายแล้วอาจจะมีครูบาอาจารย์ในด้านดนตรีอยู่ที่นั่นด้วย
แล้วเขาว่ายังไงบ้างอะ ทีนี้น้องเนี่ยนะคะนั่งอยู่ดีก็มีอาการคล้ายกับคนถูกผีเข้า
เออคืออาจจะลงไปนอนกับพื้นนะคะ
เพื่อนเนี่ยบอกว่าปกติน้องเป็นคนจิตอ่อนแล้วมักจะเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาว
เธอบอกเธอเห็นอยู่คนเดียวด้วยนะ และไอ้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้ลักษณะคือตอนนั้นเห็นแล้วจิตหลุดไปแล้ว ก็นั่นน่ะสิคุณ โอ้โห
ปลีกตัวไปนั่งเงียบอยู่คนเดียวที่หน้าห้องดนตรีผ่านไปสักสิบนาทีกลุ่มเพื่อนเขาเดินออกไปตามชื่อที่เรียก
อาจารย์มาเขาก็ต้องเรียกชื่อเพื่อเช็คชื่อใช่ไหมล่ะ
พอถึงชื่อของน้องเขาน้องเขาไม่ตอบ แล้วไม่พูดแต่มีอาการกรีดร้องเสียงดังเลยชิสา
ครูเห็นแบบนี้แล้วไม่ได้ละครูก็เลยจุดทูปบอกพ่อแก่
พ่อแก่ก็คือครูนาตสินนะคะที่อยู่ในห้องดนตรีไทย
ซึ่งห้องดนตรีไทยทุกโรงเรียนจะต้องมีอยู่แล้วบูชาเอาไว้นะฮะ
จนกระทั่งว่าจุดทูปเรียบร้อยอาการของน้องก็ดีขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นปกติคุณชนะ
เพื่อนก็ถามไงเธอเธอเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะ
น้องบอกไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าทำอะไรลงไป นั่นน่ะสิ
งานนี้เพื่อนของน้องก็ถ่ายคลิปแบบนี้แล้วส่งไปยังเพจหมอปลา
อยากรู้เหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเธอ
เอางี้เดี๋ยวรอแล้วกันหมอปลากันดูแล้วแหละเดี๋ยวจะตอบมายังไงเดี๋ยวว่ากันเนาะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อเนอะเรื่องของมีวิญญาณแฝงร่าง
บางทีอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้อันนี้ก็ยังพิสูจน์กันไม่ได้ตรงนี้
ส่วนเรื่องนี้นะครับฝากระวังภัยกัน
มีคนคลั่งกลางถนนสวมเสื้อแบบว่าเป็นเสื้อเครื่องแบบ ถือเหล็กไปไล่ทุบรถชาวบ้านนะครับ
สุดท้ายต้องล้อมรอบแล้วก็จับเอาไว้แบบนี้เอาดูสิครับท่าทางเขาแปลกอะครับ
อันตรายนะ อันตรายนี่

ตอนแรกใช้เท้าถีบที่กันชนหน้ารถ
ตัวคนขับผู้หญิงตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
ทำได้แต่ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า แบบนี้
ใช่ไหมเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดกับผู้หญิงคนนี้
แค่คนเดียวแล้วไม่ได้เกิดขึ้นคันเดียว
ใครที่ผ่านไปขับไปผ่านไปแถวนั้นโดนหมด
ก็เลยมีผู้เสียหายหลายคนแล้วมีคนหนึ่งโมโห
พอตอนที่จับได้นะคุณผู้ชมเห็นไหม
เห็นเอาหมวกกันน็อกไปทุบเอาคืนด้วยอะ
น่ะสิคุณชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่อะค่ะ
จนมีชุดปกครองอำเภอคลองหลวง
ตำรวจและชาวบ้านมาช่วยกันล็อกตัวเอาไว้ได้แบบนี้
ก็เลยไปสอบถามแม่ของผู้เกาะเหตุเนี่ยทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่านี่คือลูกชายอายุสามสิบปี
มีอาการทางประสาทแล้วก็ที่สำคัญคือขาดยามาระยะหนึ่งแล้ว
ส่วนถามว่าทำงานทำการอะไรคุณแม่บอกว่าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รอปภนะ
ไม่ใช่ทหารเหมือนที่เขาใส่เครื่องแบบนะ
เป็นรอปภทางตำรวจนะครับควบคุมตัวไปที่สภคลองหลวงนะครับ
เพื่อทำการสอบสวนดำเนินคดี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหบริเวณแถวถนนเรียบ
คลองแอลตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เอาฝากเตือนกันบอกสถานที่เกิดเหตุไว้ด้วย
นะแล้วก็ใครที่เป็นญาตินะอันนี้ต้องฝากเตือนนะต้องดูแลกันให้ดี
ถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะครับ เนี่ยค่ะถ้าหากขาดยามาแล้วก็อาจจะก่อเหตุแบบนี้
ทำให้คนอื่นเขาตกใจแล้วก็เดือดร้อนกันได้นะคะ จริงครับ
เรื่องนี้ก็ตกใจเหมือนกันทั้งสะเทือนขวัญสะเทือนใจเลยค่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยขับรถกระบะบุกเข้าไปในโรงเรียน
แล้วจะไปข่มขืนคุณครูอะค่ะคนในโรงเรียนเห็นแบบนั้นก็ช่วยกันปิดทางออก

ปล่อยมันไปพี่ปล่อยมันไปเดี๋ยวตำรวจมาเองไง
เข้ามาจะข่มขืนครูในโรงเรียนนะครับ
ไปแล้วครับ ปิดทางไว้เลยพี่ปิดทางไว้เลย
มันออกไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไปมันต้องแหก

โอ้ เหตุการณ์มันน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ
ใช่คือคนร้ายเขาก็พยายามขับวนหาทางออกอะค่ะ
ที่คนในโรงเรียนก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานให้คุณตำรวจเขาดู
แล้วก็พยายามปิดทางไม่ให้คนร้ายหนีไปได้
แต่คุณชนะสุดท้ายน่ะคนร้ายก็หาทางขับรถฝ่าออกไปจนได้
เพราะคนแถวนั้นเขาก็กลัวจะเป็นอันตรายเหมือนกันนะนั่นน่ะสิ

ในพื้นที่ตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ

เจ๊ม้อยวีพลัสนำคลิปมาโพสต์เอาไว้แล้วก็ระบุข้อความบอกว่า

ขับรถเข้ามาพยายามจะข่มขืนครูในโรงเรียน

ก็นั่นสิคุณแล้วมันเป็นสถานที่ที่มันไม่ควรจะมีคนแปลกหน้าเข้ามาไง

พอมีคนเห็นแบบนั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เลยแจ้งตำรวจค่ะ
แล้วก็พยายามปิดทางสกัดไม่ให้คนร้ายหนี

คนโรงเรียนพยายามตามก็ตามไม่ทันนะคุณชนะ
ก่อเหตุอุกอาจแบบนี้นะครับตอน
เนี่ยคุณตำรวจก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ทราบแล้วด้วยนะว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ที่บุกเข้าไปเนี่ยพยายามข่มขืนคุณครูนั่นแหละ เบื้องต้น ตำรวจติดตามไปพบกับรถนี่ที่เราเอาภาพให้ดูเนี่ยคือให้ดูรถนะครับ โอ้ โห
คนร้ายน่ะจอดรถกระบะคันที่ก่อเหตุนั่นน่ะ
จอดเอาไว้ตรงนี้ แล้วหลบหนีไป อ๋อ

เพราะตอนนี้ตำรวจเนี่ยเขากดดันมากที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
เดี๋ยวเชื่อว่าคนร้ายน่าจะต้องยอมมอบตัวในไม่ช้าครับ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่ถ้าทราบเบาะแส
ถ้าเห็นผู้ชายที่มีลักษณะพฤติกรรมแปลก
แจ้งคุณตำรวจเขาหน่อยจะได้ตามจับกลุ่มตัว

คุณผู้ชมครับเรื่องของอุบัติเหตุเราก็ฝากเตือนกันเนาะ
เฉพาะอย่างยิ่งโอ้โหบางทีอากาศร้อนแต่บางครั้งบางคราวฝนก็ตก
นี่แหละฮะจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุถ้าหากว่าขับรถเร็วเกินไป

แล้วไม่แน่ใจว่าหยุดตกหรือยังนะเพราะยังมีปล่อยอยู่เห็นไหม
สิอ่าแต่รถคันนี้ตามมาด้านหลังเห็นไหมแล้วก็มีกล้องกล้องที่ติดไว้หลังรถ
บันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้ครับตอนแรกนะก็ขับมาอยู่ทางเลนขวา
แต่สักพักออกซ้ายแล้วเพื่อจะแซงแซงซ้ายมาบอกไว้ก่อนมันอันตรายอยู่นะ
นี่ไงแล้วเนี่ยฮะพอทำความเร็วปุ๊บโอ้โหเหมือนกับว่าล้อมันสะบัดแล้วมั้ง
มันถนนลื่นนี่ใช่ไหมชนทั้งขวาชนทั้งซ้ายแล้วไปจบด้านขวาอีกที
ที่บริเวณแบเรอร์ตรงนี้ โอ้โหไม่รู้ว่าเจ็บกันหรือเปล่านะคะ อืม
แต่คนที่ตามมาเนี่ยก็ขับผ่านไปนะคุณผู้ชมนะอ่าเหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชมเราดูเอาไว้
ไม่ได้ซ้ำเติมใครนะแต่ก็อยากจะให้ดูแล้วก็ป้องกันเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกหลายพื้นที่
โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไทยนะคะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนี่แหละนะคะ
เพราะว่ามันเป็นถนนเส้นยาวด้วยถ้าคุณไปเจอฝนตกแบบนี้ก็ระมัดระวังนะ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ยังไงขอบคุณเฟซบุ๊กตะกรวดขับรถด้วยนะคะ
นำมาเตือนภัยกันนะเรื่องราวของการขับรถเนี่ย
มันเสี่ยงพูดถึงนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุที่เราจะมาเตือนกันอีกเหมือนกัน
อยากจะเตือนเอาไว้ล่ะคุณผู้ชมมันเป็นอุทาหรณ์เรื่องของรถเก๋งเสียหลักไปชนกับกระบะค่ะ
โอ้โห เนี่ยชนบนสะพานอะ นะคะ หวาดเสียวสิคุณ โอ้โฮ โอ้โฮ หวาดเสียวนะ
สะพานน่าจะเป็นสะพานพระรามแปดหรือพระรามเก้า นะคะ อืม
ขณะที่รถของเจ้าของคลิปเนี่ยเขาขับอยู่บนถนนดีคุณผู้ชม
ก็ไปเจอรถคันหนึ่งเนี่ยมันเสียหลักไปพุ่งชนท้ายรถกระบะ
สุดท้ายก็ไปชนกับขอบสะพานนะคุณ
เห็นแล้วก็ตกใจนะว่าอุ้ยแล้วรถเราตามมาจะไปโดนเฉียวชนหรือเปล่า
คือเส้นนี้เนี่ยการจราจรค่อนข้างหนาแน่นนะ
ใช่แล้วมันหลายเลนรถวิ่งเร็วแล้วเขาใช้ความเร็วกันด้วยนะ
ใช่ เออต้องระมัดระวังจริง
แต่ก็ถือว่าเคราะห์ดีนะคนในรถเก่งไม่ได้เป็นอะไร
คนในรถกระบะที่ไปชนเนี่ยก็ปลอดภัยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก็ต้องรอดูแหละคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดจากอะไร
รถไม่พร้อมเบรกไหมเกียร์หรือเปล่าหรือล้อยางไม่ดีดอกยางไม่มีหรือเปล่า
คือมันก็เกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสามารถป้องกันได้ในเบื้องต้นก็คือ
เช็คสภาพรถตามระยะทาง อ่าอันนี้สำคัญและจำเป็น แล้วบางทีเราเองก็ต้องสังเกตด้วยมันอาจจะไม่ต้อง
รอระยะทางให้มันครบอาจจะต้องคอยสังเกตเวลาขับรถแล้วเออรถของเรามันมีอะไรที่มันแปลกไปไม่เหมือนแต่ก่อนมีเสียงแปลก
อะไรอย่างเงี้ยก็คอยสังเกต มีครับก็มีเสียงแปลก นี่ไง ยังไม่ทันได้นึกไงแต่ก็พยายามแล้วแหละพยายามแล้วแหละแต่มันนึกไม่ออก รถคุณมีเสียงแปลกๆอะไรไหมคะ ๆเสียงยังไงคะ
แต่มันนึกไม่ออก พยายามแล้วแต่มันพยายามเค้นแล้วแต่มันนึกไม่ออก แต่มันมีเสียงแปลกๆแหละ แต่มันแปลกๆ
มันแปลกอย่างนี้ต้องรีบรีบไปเช็คที่ศูนย์ ใช่ถ้าเจอต้องรีบไปเช็คแต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออกไม่เป็นไร
ไปดูเรื่องนี้กันดีกว่าเขาบอกว่าในโลกโซเชียลน่ะฮือฮามากกับศึกศึกนี้เมียเก่าเมียใหม่
โอ้โหห้ำหั่นกันบนโลกโซเชียลแต่เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำก็คือเรื่องของสูติบัติ
ทางเมียใหม่เอาสูติบัติของลูกที่เกิดกับเมียเก่าเนี่ยไป เผา แบบนี้มันได้เหรอครับไปลองดูภาพเหตุการณ์กันครับ ค่ะ อุ้ย
นี่นี่ไอ้ที่ผมพูดถึงนี่แหละที่เผาอยู่เนี่ยคุณผู้ชมครับ สูติบัติครับโอ้โหเผาแบบนี้เลยนะครับ
เป็นการเผาเอกสารสำคัญซะด้วย เป็นเอกสารราชการแล้วสูติบัตรคือออกให้ครั้งเดียวนะคะ
ไม่ได้ออกให้อีกใช่ไหม คือถ้าจะออกใหม่จะเป็นใบแทนและจะไม่ใช่สูติบัติแบบดั้งเดิมที่ได้แล้วอะค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่สูติบัตินะ รวมถึงอะไรนะเขาบอกมีสายสดือ แล้วก็สายรัดข้อมือตอนที่เด็กน่ะเกิดมาก็เผาไปด้วย
มันเป็นของมีค่าต่อจิตใจของผู้เป็นแม่และพ่อน่ะ แต่เรื่องของเรื่องคนที่เผาน่ะก็คือเมียใหม่
เขาเผาแล้วก็มีข้อความบรรยายใต้คลิปว่า เห็นเมียเก่าเธออยากได้คืนอะ
เธอก็เลยเผาให้ไม่รู้ได้รับหรือเปล่านะ โอ้โห พูดอย่างนี้คุณชนะ เดือดเลย ดูแล้วมันเดือดเดือดเลยล่ะ นั่นน่ะสิเขาพูด
มันเป็นเอกสารราชการเอามาเผาแบบนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
และอย่างที่สองที่อยากรู้ไม่แพ้กันก็คือ
ทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันเรื่องอะไรแล้วทำไมต้องเผาเอกสารสำคัญแบบนี้ไงคะ
มันเป็นเอกสารสำคัญของลูกติดสามีอะนะ ใช่
ชาวเน็ตเขาก็ยังไงหาคำตอบ เขาก็พยายามหาคำตอบ
เอางี้ทีมข่าวของเราก็หาคำตอบมาให้จากการไปสอบถามภรรยาเก่า อะ ค่ะ
ภรรยาเก่าเขาพร้อมจะให้ข้อมูลอยู่แล้ว
เธอก็บอกว่าเธอน่ะเลิกกับพ่อของลูกมาได้สามปี
ตอนที่เลิกรากันไปก็ไม่ได้เอาสูติบัติของลูกมาด้วย
กระทั่งไม่นานมาเนี่ยมันมีความจำเป็น
ต้องใช้เลขบัตรประชาชนของลูกก็เลยส่งข้อความไปหาสามีเก่า
ไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะเออไปลื้อฟื้นอะไรหรอกนะ
ไม่มี ค่ะ มันมีธุระไง แต่อย่างนี้คนที่ตอบข้อความกลับมา
คือภรรยาใหม่เมียใหม่นั่นแหละเมียใหม่ของอดีตสามี
ตอนแรกก็ส่งเลขบัตรประชาชนของลูกมาให้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไร
จนกระทั่งก็มาเห็นว่าเอาภรรยาใหม่ของอดีตสามี
แอบนำสูติบัติของเด็กไปเผา ถ่ายลงโซเชียลแบบนี้เลย
คนดูเยอะแยะเลยคุณผู้ชมแล้วเธอเนี่ยนะคะที่เป็นแม่
เห็นแบบนี้รับไม่ได้นะใบเกิดเนี่ยมันมีใบเดียวในโลก
ถ้าไปขอใหม่เจ้าหน้าที่ก็ออกใบแทนให้คุณผู้ชม
บอกไม่ได้เรื่องนี้ฉันไม่ยอมก็เลยรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ส่วนจะผิดกฎหมายหรือเปล่าก็มีมุมมองจากทนายความนะ
บอกว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดทำให้เสียทรัพย์แล้วก็เข้าข่ายความผิดการทำให้เอกสารเสียหายด้วย
อันนี้เราเล่าในมุมของกฎหมายนะผมบอกไว้ก่อนนะว่าเราเนี่ยไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนนะ

ครับผิดกฎหมายอะไรยังไงเราลองไปถามทนายเกิดผลแก้วเกิด
เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าไอ้เรื่องดังกล่าวเนี่ย
มันเข้าข่ายความผิดกรณีเผาทำลายสูติบัติหนึ่งละก็คือทำให้เสียทรัพย์
อัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาทเลยนะ
หรือทั้งจำทั้งปรับ โอ้โหโทษสูงเหมือนกัน
น่ากลัวนะเนี่ยอย่างที่สองนะครับก็คือเอาไปเสียซึ่งเอกสารเป็นการทำให้เสียหาย
อัตราโทษก็จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
โดยทั้งสองคดีเนี่ยถือว่าเป็นคดีอาญานะไม่สามารถยอมความได้ด้วย

ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายแม่เด็กสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ตามกฎหมายทางแพ่ง
เอาล่ะเนี่ยบางทีเราก็ทำด้วยอารมณ์หรือทำแบบไม่ได้คิดหรืออาจจะแค่ประชดประชัน
อันนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวได้เหมือนกันนะ
แล้วเห็นรู้สึกว่าทางภรรยาเก่าเขาก็จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
เขาไม่ยอมสูติบัติลูกเขาอะนะคะอย่างนี้แหละคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ปัญหารักสามเศร้าเราสามคนมันมักจะมีเกิดขึ้นแหละแต่อย่าให้มันเป็นประเด็นดีกว่า
ชีวิตของคุณเป็นยังไงเหมือนละครไหมคุณชนะ
ดีอยู่ครับยังไม่ยังไม่ยังไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวละครเท่า
เป็นพระเอกแล้วคุณก็มีนางเอกในชีวิต
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมีสาววัยรุ่นนะฮะ
ถูกจับกลุ่มเพราะว่าไปรับจ้าง
คุณเนี่ยไปเรื่อยเปื่อยแล้วเนี่ย

คุณตั้งใจฟังดิฉันเป็นคลิปไวรัล

คือคลิปนี้คลิปนี้นะคะ

มียอดวิวถึงหกสิบเอ็ดล้านครั้ง

พระสงฆ์อายุประมาณหนึ่งร้อยเก้าปี
กับเหรนตัวน้อยท่านกำลังให้พรเหรน
ค่ะ คุณชนะดูสิคะ

ก็เห็นไหมล่ะคุณว่ามีความเคลื่อนไหว

คือทีมงานติดต่อไปยังเจ้าของคลิปคือคุณอุ้ยนะ

หลวงตาใหญ่อายุหนึ่งร้อยเก้าปี
เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านกลางอำเภอด่านขุนทศ

ก็ให้ช่วยเหลือหยิบจับบางอย่างให้กับท่านหน่อยท่านอายุมากอายุยืนจริงแต่ก็ยังถือว่า ร้อยเก้าปีเหรอ ท่านบวชมาแล้วเก้าสิบพรรษาค่ะคุณชนะ โอ้ สุดยอดเลยอะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยนะฮะวัดที่ท่าน
อยู่ที่เนี่ยเนี่ยก็มีพระแค่สองรูป แล้วก็ชราภาพทั้งสององค์ด้วย อ่า ค่ะ โอ้โ ห
ไล่กันหลายชั้นสี่ชั้นอะ ลูกของลูกของลูกอีกทีหนึ่ง นะคะ ถ้าถ้า เป็นเด็กคนนี้ก็ต้องเรียกตาหลวง ตาว่าหลวงตาทวดแล้วล่ะ นะคะ อายุ ยืนอายุยืน ท่านก็ ยัง อืม โอ้โ ฮ อาๆๆ โอ้ โอ้โฮแต่ร้อยเก้าปีนะนี่ก็ยังแบบว่านี่เห็นไหม โอ้
สามารถฉันอาหารได้ด้วยตัวท่านเอง
มีความแข็งแรงนะกับอายุร้อยกว่าปีแบบนี้
มือสาธุ นะคะก็เป็นคลิปน่ารักเอามาฝากกันช่วงนี้ล่ะค่ะ สาธุเลยฮะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะฮะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับคุณผู้ชมมาในเบรกนี้นะพาไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
พิธีต่างเวลาประธานมาจะยังไงทำทำทำทำทำอ ลังการเลย
คนเดินตามเพียบ นี่ก็เหมือนกันพอท่านประธานบุคคลสำคัญมาทำทำทำทำทำทำ ใช่
ก็มีคนตามมาเหมือนกันเอ๊ะใช่คนหรือเปล่าไปดูสิครับ
อ่าข้ามากับพระ
ใหญ่มากเลยนะมากันเป็นคณะใหญ่เลย
ชื่อเหมือนละครอะไรสักอย่างที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้
ข้ามมาเออสักอย่างหนึ่งอะ

พระจริงมากันเป็นขบวนด้วย

น่ารักจริงเอาอย่างนี้ครับหมาวัดอะเนาะ
ก็จะมีความน่ารักกันอย่างนี้แหละจะเดินตามพระนี่แหละที่คอยให้อาหาร
นี้ก็น่าจะเป็นองค์ที่คอยดูแลคณะนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ก็ต้องทำหน้าที่หน่อยในเมื่อถ้าเลี้ยงดูปูเสียงดีก็ต้องเป็นบอดี้การ์ด
คอยดูแลความสงบความปลอดภัยอ่าน่ารักน่าเอ็นดูนะฮะ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่นะฮะ